ล่าสุดค่ะก็ถือว่าพอใจนะคะแล้วก็ได้แยกย้ายกันกลับไปแล้ว
หลังจากที่ทางรัฐบาลบอกว่าจะกลับไปทบทวน
คือจะยกเลิกผลการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพที่เคยทำ
แล้วไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ พลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
พร้อมด้วยพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกรัฐบาลก็ได้นำตัวแกนนำคัดค้านการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในจังหวัดกระบี่และสงขลา
ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่มณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด เดินทางมาพูดคุยกับกลุ่มผู้คัดค้าน
ปักหลักอยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางกลับภูมิลำเนาไปก่อน หลังพบว่ามีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องปะปนมาเพื่อฉวยโอกาสค่ะ
นะครับเข้ามาแทรกแซงในกลุ่ม อันดามัน นะฮะ ทำให้วัตถุประสงค์ในการเรียกร้องนั้นมีการผิดเพี้ยนไป
ขณะที่พลโทสันเสริญก็ได้ชี้แจงนะคะว่าได้หารือกับกระทรวงพลังงานแล้ว
สรุปว่าจะให้กฟผไปปรับการทำผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
และขอร้องอย่าตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองค่ะ
เช่นเดียวกันกับนายประสิทธิ์ชัยหนูนวลแก่นำผู้ชุมนุม
ก็ได้มาชี้แจงให้มวลชนทราบว่าทางแกนนำได้หารือกับภาครัฐแล้ว
โดยจะแถลงยกเลิกอย่างเป็นทางการหลังประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่จะถึงนี้
ดังนั้นการจะสร้างโรงไฟฟ้าต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
และขอบคุณรัฐบาลที่เข้าใจเจตนารมณ์ของผู้คัดค้าน
พอผู้ชุมนุมได้ฟังแบบนี้ก็ตะโกนโหร้องแสดงความยินดี
ตัดสินใจแยกย้ายกันเก็บสัมภาระขึ้นรถบัสที่ทางการจัดเอาไว้กลับภูมิลำเนาค่ะ
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่า
กระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ต้องปฏิบัติตามค่ะ

การที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเห็นชอบให้เดินหน้าโครงการนี้ตามขั้นตอน
ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถสร้างได้เลยทันที

แต่ก็ขอให้เห็นใจรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าโครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

รัฐบาลคอสชและตัวของนายกเอง
ก็ต้องการที่จะทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
ฉะนั้นก็ไม่อยากจะเข้ามาเปลืองตัวเหมือนกัน
ขณะเดียวกันนายกยังฝากไปถึงนางเตือนใจดีเทศ
กรรมการสิทธิมนุษยชนและนักการเมืองด้วยค่ะว่า

ที่ผ่านมารัฐบาลพยายามชี้แจงเหตุผลแล้วก็ข้อเท็จจริงมาโดยตลอด
ถามว่าเคยรับฟังกันบ้างหรือเปล่า
ส่วนความเห็นของบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายคน
รวมทั้งนายปริญญาเทวานรวิทกุล
รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
เป็นการเรียกร้องให้รัฐบาลชะลอโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่
โดยบอกว่าการตัดสินใจของคอสชถือว่าพลาดในทางการเมืองค่ะ
เพราะว่าเสียงสนับสนุนในภาคใต้หายไปเยอะ
พร้อมยืนยันด้วยว่าประชาชนไม่ได้คัดค้านโรงไฟฟ้า
แต่คัดค้านถ่านหินค่ะเพราะว่าถ่านหินเป็นพลังงานที่สกปรกที่สุด
ส่วนที่จะทำให้กลายเป็นพลังงานสะอาดอย่างที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตโฆษณา
เท่าที่รู้มาเนี่ยยังไม่มีที่ไหนที่สามารถนำมาใช้ได้จริง